ดูเรื่องของการจองวัคซีนกันหน่อยค่ะ
เพราะว่าตอนนี้คือแต่ละจังหวัดก็ต้องไปบริหารจัดการ

คุณมีเว็บอะไรเปิดให้ลงทะเบียนได้

สมมุติดิฉันเนี่ยพื้นเพภูมิลำเนาอยู่เชียงใหม่

ใช่เรื่องนี้ต้องไปหาคำตอบกันค่ะ

เมื่อสปกรเขาประกาศปิดการลงทะเบียนจองผ่านแอปหมอพร้อม
แล้วบอกว่าให้กระจายการจองออกไปสู่ในแอปของแต่ละจังหวัด
จังหวัดใครจังหวัดมันจะมารองรับแทนเนี่ย

คำถามมาจากคนที่เขามีสำเนาทะเบียนบ้านอยู่ในอีกจังหวัดหนึ่ง
แล้วต้องไปทำงานอยู่อีกจังหวัดหนึ่ง
เขาถามว่าเมื่อถึงเวลาจะได้ฉีดวัคซีนเนี่ย
เขาจะต้องไปฉีดที่ไหน
ฉีดที่จังหวัดที่มีภูมิลำเนาที่ระบุไว้ในบัตรประชาชน
หรือฉีดในจังหวัดที่เขาทำงานอยู่ที่เขาพักอาศัยอยู่
ที่จริงคำถามนี้เนี่ยไม่น่าถามเลยครับ
เพราะว่าโดยสามัญสำนึกเนี่ยมันต้องฉีดในจังหวัดที่ทำงานที่พักอยู่แล้ว

แต่ว่าที่ต้องตั้งคำถาม เพราะว่ามันมีตัวอย่างเกิดขึ้นเมื่อวาน
เกิดขึ้นในการลงทะเบียนของคนที่อยู่ต่างจังหวัด
แล้วเข้ามาทำงานในกรุงเทพ
พอกอทมไปเปิดลงทะเบียนจองวัคซีนตามช่องทางที่ประกาศไว้
ปรากฏว่าเขาเข้าแอปไม่ได้ครับ
เข้าไม่ได้เพราะว่าเข้าใจว่าพอคีย์เลขบัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลักเข้าไปเนี่ย
ข้อมูลมันคงจะเด้งขึ้นมาว่า คุณไม่มีทะเบียนบ้านอยู่ในกอทมเข้าไม่ได้
พอถามไปที่คอนเซนเตอร์
เซนเตอร์ก็บอกว่าใช่เข้าไม่ได้
อ้าว ก็เลยมีข้อสงสัยว่า
กรทมต้องการจะให้จองได้และฉีดได้เฉพาะ
คนที่มีทะเบียนบ้านอยู่ในกอทมใช่หรือเปล่า
ถ้าคำตอบว่าใช่เอาล่ะสิ
มันจะวุ่นวายตายชักเลยครับ
เพราะว่าในกอทมเนี่ยมีประชากรแฝงหรือคนที่มีทะเบียนบ้านแล้วมาอยู่มาทำงานอยู่ในกอทมเนี่ย
เป็นล้านนะครับผมเข้าใจว่าล้านกว่า
ทีนี้เอาล่ะสมมุติว่าเขาต้องเข้าแอปจองกับแอปต่างจังหวัด
แล้วฉีดที่ไหนเนี่ยถ้าเขาแจ้งเข้าไปในแอป
พอเขาเลือกว่าขอฉีดในกรุงเทพ
ระบบจะรองรับและอนุญาตให้เลือกสถานที่ฉีดได้
ถ้าเป็นอย่างนี้ก็หมดเรื่องไป
แต่ถ้าระบบมันเลือกสถานที่ฉีดนอกจังหวัดที่มีภูมิลำเนาไม่ได้
จังหวัดไหนก็ต้องฉีดจังหวัดนั้น อันนี้จะทำยังไง
จะให้คนเป็นล้านต้องเดินทางกลับไปบ้านไปฉีดวัคซีนอย่างนั้นเหรอครับ
เหมือนกับไปเลือกตั้งอย่างนั้นเหรอครับไม่ได้หรอกครับ
นี่คือคำถามที่อยากให้ใครก็ได้ช่วยตอบที
เพราะพอถามไปที่คอนเซนเตอร์เจ้าหน้าที่ก็ตอบยืนการอย่างที่ว่า
ล่าสุด ได้คำตอบมาคร่าวแล้วครับ
คำตอบจากร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองครับ
โศกกอทมนี่แหละ
ท่านบอกว่าการให้บริการจองฉีดวัคซีนโครงการไทยร่วมใจเนี่ย
ไทยร่วมใจกรุงเทพปลอดภัยคราวนี้
จะให้บริการเฉพาะกลุ่มประชาชนทั่วไป
อายุระหว่างสิบแปดถึงห้าสิบเก้าปี นี่นี่กลุ่มที่หนึ่ง

จะฉีดณหน่วยบริการวัคซีนนอกโรงพยาบาล ยี่สิบห้า แห่งเท่านั้น

เป้าหมายจะเป็นประชาชนที่มีทะเบียนบ้านอยู่ในกรุงเทพ
และประชาชนที่มีทะเบียนบ้านอยู่ต่างจังหวัด
แต่มาทำงานในกรุงเทพอ้าวอันนี้ได้

คนที่มีทะเบียนบ้านอยู่ต่างจังหวัด

ต้องมีข้อมูลในระบบประกันสังคมนะครับ
ต้องเป็นผู้ที่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมก็ได้
แต่ว่าเคยเข้าร่วมโครงการต่างของรัฐ

เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเหล่านี้เป็นต้น

แต่ว่าคำตอบนี้มันครอบคลุมไม่หมดครับ
เพราะว่าคนที่ไม่มีข้อมูลในระบบประกันสังคม
และเขาไม่เคยเข้าโครงการของรัฐเนี่ย
น่าจะมีอยู่พอสมควร
เขาจะกลายเป็นผู้ตกสำรวจ

ฉะนั้นใครก็ได้ฝ่ายไหนก็ได้ช่วยสำรวจ
และหาคำตอบให้ที่ว่าจะทำยังไง
ไม่ให้คนกลุ่มนี้ต้องเดินทางกลับไปฉีดวัคซีนในภูมิลำเนา
นี่นี่เป็นประเด็นที่ผมคิดว่าต้องทำความชัดเจน
หาคำตอบให้อย่าให้เขาคลุมเคลือ
เพราะว่าคนที่ตกสำรวจแบบนี้ก็มีเยอะ
ที่จริงเนี่ยไม่ต้องไปเข้มงวดอะไรกันมากหรอกครับ
วัคซีนเนี่ยทุกคนจะต้องได้ฉีดกันอยู่แล้ว
ไม่ควรจะไปทำเป็นเงื่อนไขว่าให้เข้าถึงการฉีดยาก
มันจะต้องมีหน้าที่ที่จะต้องทำยังไงให้เข้าถึงง่าย
อันนี้หมายถึงว่าเมื่อมีวัคซีนมาพร้อมแล้ว
อย่าไปทำกำแพงอย่าไปสร้างเงื่อนไข
อย่าไปทำว่าอันนี้ได้อันนั้นไม่ได้

ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งวันนี้ที่นำมาขีดเส้นใต้
ผมอ่านแล้วก็สะท้อนเข้าไปในหัวจิตหัวใจ
ผมเอามาจากข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ที่พาดหัวว่า สลด โควิดฆ่าสามศพ

ไปหาหมอตรวจเชื้อถูกปฏิเสธ
แม่กับพ่อติดเชื้อเสียชีวิตตาม
อันนี้ฟังไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับ
คือเรื่องนี้มันเริ่มว่ามีผู้ส่งข้อความ
โพสต์กันในเฟซบุ๊คส่วนตัวชื่อ

แล้วในโพสต์เนี่ยระบุว่า
เมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภา
มีครอบครัวน้าที่สนิทเสียชีวิตถึงสามคน
จากสมาชิกในครอบครัวสี่คน
เสียชีวิตจากโควิดเพียงไม่ถึงหนึ่งเดือน
ฆ่าชีวิตพ่อแม่ลูกชาย
เหลือแต่ลูกสาวคนเดียวที่รักษาหาย
ผู้สื่อข่าวพอได้ยินอย่างนี้ก็ได้รับการเปิดเผย
ถึงเรื่องที่เกิดขึ้นจากญาติของผู้โพสต์ว่า
ขณะนี้ลูกสาวที่มีอายุสามสิบแปดปี
ได้รับการรักษาอาการป่วยโควิดจนดีขึ้น
แล้วก็กลับมารักษาตัวที่บ้านย่านวัชรพลแล้ว
แต่ว่ายังมีอาการเหนื่อยต้องหายใจ

ในฐานะญาติได้รับอนุญาตให้เผยแพร่เพื่อเป็นอุทาหรณ์แทน
ทีนี้ย้อนกลับไปอย่างนี้ครับ
เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อลูกชายของครอบครัวนี้อายุ๓๐
ไปติดเชื้อโควิดมาเมื่อต้นเดือนเมษา
เพราะว่าไปรับประทานอาหารกับเพื่อน
ลูกชายก็ไม่รู้ก็มาทานข้าวเย็นกับพ่อกับแม่กับพี่สาวกับหลานสาว
จนกระทั่งถึงวันที่สิบสองเมษา
ลูกชายเนี่ยบอกว่าเจ็บคอ มีไข้ต่ำ
พอวันถึงสิบห้าเมษาเขาก็ไปโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งครับ
แต่ว่าหมอเนี่ยไม่ได้ตรวจหา
เชื้อโควิดให้ หมอบอกว่าเป็นเพียงไข้หวัด
หมอก็ให้ยาอะม็อกซี่และยาแก้ปวดหัวมาแทน
แต่อาการก็ยังแย่ลง วันที่สิบแปดเมษา
กลับไปที่โรงพยาบาลเดิมครับไปบอกหมอว่ามีอาการเหนื่อย
ขอให้หมอเอ็กซาเรย์ปอด และตรวจโควิด
หมอบอกว่าคุณไม่มีสิทธิประกันสังคม
และไม่ครอบคลุม ใช้สิทธิ์ประกันชีวิตตรวจ
แล้วก็แอดมิตรที่โรงพยาบาล เนื่องจากอาการไม่ดีขึ้น
จนได้รับแจ้งผลว่าติดเชื้อ วันที่ยี่สิบสามเมษา
อาการสุดหนักครับ พยายามประสานไปทุกโรงพยาบาล
ขอส่งต่อรวมถึงโทรศัพท์สายด่วน
ที่รัฐบาลเคยประชาสัมพันธ์ โทรเป็นร้อยครั้งไม่ติดครับ
ประสานไปโรงพยาบาลไหน ก็ไม่สำเร็จ
จนกระทั่งเสียชีวิตในเย็นวันนั้นแหละ
วันที่ยี่สิบสามเมษา ทีนี้พอหลัง
รู้ว่าลูกชายติดเชื้อคนเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่สาว
หลานและญาติ ที่ร่วมรับประทานอาหารกันด้วยเนี่ย
ตกใจก็ไปตรวจเชื้อที่โรงพยาบาล
พบว่าทุกคนติดหมดเลยครับ ลูกชายที่เสียชีวิตเนี่ย
ญาติต้องปิดข่าวไม่ให้พ่อไม่ให้แม่รู้
เกรงว่าอาการป่วยจะสุดหนักลง วันที่ทำงานศพลูกชาย
ไม่มีใครในครอบครัวไปงานได้ จนวันที่สิบห้าพฤษภา

ก็เสียชีวิตตามไปอีกคนหนึ่ง ต่อมาวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภา
พ่อก็เสียชีวิตตามไปเป็นรายที่สาม ภาพที่น่าสลดใจก็คือว่าลูกสาวต้องใช้เครื่องถังออกซิเจนช่วยหายใจ
เดินทางไปร่วมงานศพพ่อและแม่
คนเห็นเข้าเขาก็สลดใจ ญาติและลูกสาวผู้ตายเห็นว่า
ถ้าลูกชายได้รับการตรวจโควิดอย่างรวดเร็วมาตั้งแต่ต้น
คือตั้งแต่วันที่สิบห้าเมษา หรือได้รับการรักษาเร็วกว่านี้
พ่อและแม่อาจจะไม่ได้รับเชื้อ
หรือไม่ต้องมาเสียชีวิตแบบนี้ อันนี้เกือบหมดบ้านเลยครับ
ตอนนี้ที่น่าเป็นห่วงก็คือว่า ลูกสาวที่เหลืออยู่คนเดียว
ในครอบครัว อยู่ในสภาพซึมเศร้า
เป็นใครก็ต้องทำใจลำบากครับ อยู่อยู่คนในครอบครัว
เสียชีวิตไล่เลี่ยไปพร้อมกันสามคน ผมไม่มีความเห็นไม่มีคอมเมนต์
ไม่ตำหนิใครครับ แต่จะเอามาบอกเล่าให้ฟังว่า
นี่คือความเลวร้ายของโควิด สิ่งที่เราต้องระวัง
กันให้มากที่สุดเท่าที่จะระวังได้
ก็คือต้องระวังให้เต็มที่ มันโหดร้ายจริงจริงครับ
คุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย
ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้ด้วยนะครับก็สะท้อนอะไรหลายอย่างเลยนะฮะ
เกี่ยวกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า และอีก